สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากโรคโควิด สิบเก้า แล้ว
คุณผู้ชมยังต้องระวังภัยจากอันตรายธรรมชาติ
จะทำให้คุณผู้ชมเป็นหวัดได้ด้วยนะคะ
เพราะว่าในหนึ่งวันมีเหมือนสองฤดูค่ะคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นอุณหภูมิอาจจะปรับไม่ทันค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ
มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ฝนตกในช่วงแรกเนี่ยจะมีลมกระโชกแรงร่วมด้วยนะคะ
หรือลูกเห็บตกค่ะในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออก
ช่วงนี้แดดดีดีค่ะในช่วงสุดสัปดาห์
จะมีฝนเข้ามาดับร้อนต้องระวังอันตรายจากฝน
ที่คาดว่าจะตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ
มีฝนเฉลี่ยร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
อุณหภูมิไม่ค่อยร้อนมากค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จุดใดนะคะที่มีฝนอาจจะประสบกับปัญหาน้ำรอการระบายได้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชม
ไปชมความสวยงามของท้องฟ้าในซินเจียงของประเทศจีนค่ะ
เงยขึ้นไปเนี่ยมีดาวระยิบระยับนะคะ
เขาบอกว่าเป็นเหมือนกับลูกปัดค่ะ
ที่กระจายอยู่บนท้องฟ้าค่ะ

ก็ได้เข้านะคะสู่ต้นฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ

เพื่อชมท้องฟ้าที่สวยงามแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ